เตือนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของเด็กที่จะติดอยู่ในรถ
เพราะว่าผู้เป็นแม่ออกมาจากรถแล้วนะ
จะมาเปิดประตูอีกด้านหนึ่งเพื่อรับน้องลง

แต่ปรากฏว่าประตูอัตโนมัติมันล็อกฟึ๊บเลย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งมาช่วยเหลือ

หนึ่งก็คือใช้ไขควงยาวงัดกระจก

เจ้าหน้าที่อีกคนก็ต้องเปิดการ์ตูนในมือถือล่อเด็ก

จะได้ไม่ตกอกตกใจว่าพี่เขาทำอะไรกัน

ใช่ครับส่วนผู้เป็นแม่ก็ยืนตกออกตกใจ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องคอยประถมพยาบาลอีกนะครับ
นี่แหละครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยหนึ่ง
เทสาพัฒนาเขตเทศบาลนครหัดใหญ่ที่สงขลา
กู้ภัยมูลที่มิตรภาพสามัคคีลงพื้นที่ช่วยเหลือ
เด็กหญิงวัยหนึ่งขวบแปดเดือน
ติดอยู่ในรถประมาณยี่สิบนาที
เจ้าหน้าที่ใช้ไขควงแบบยาวสอดในช่องประตู
แล้วก็ใช้เหล็กงอปลดล็อกพยายามอยู่นานสิบนาที

กระทั่งเปิดประตูออกมาได้เด็กปลอดภัย
แต่ว่าคนที่เป็นแม่เนี่ยคุณหน้าซีดร้องไห้เกือบเป็นลม
ทำให้หน่วยกู้ภัยต้องช่วยปฐมพยาบาลอีกแรง
จากการสอบถามพ่อของเด็กก็ทราบนะครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
หลังจากแม่เด็กเพิ่งจะฝึกขับรถมาได้ใหม่
ขากลับบ้านหลังดับเครื่องลงจากรถ
ก็จะเดินไปอีกด้านหนึ่งเพื่อจะเปิดประตูนำลูกน้อยออกมา
ปรากฏว่าประตูอัตโนมัติมันล็อกทั้งหมดสี่ด้าน
ทำให้ลูกน้อยติดอยู่ในรถต้องแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือดังกล่าวนะฮะ
เรื่องของประตูล็อกอัตโนมัติจริงถ้าเป็นรถรุ่นใหม่
มันไปตั้งได้ว่าจะล็อกกี่วินาที
ถึงจะล็อกหรืออะไรไประยะทางไหนแค่ไหน
แต่อันนี้ท่าทางน่าจะล็อกเร็วมาก
คือแค่เดินอ้อมรถก็ล็อกแล้วนะคะ